ทีนี้มาถึงเรื่องเตือนภัยกันหน่อยค่ะ
ใครที่มีบัตรเครดิตถ้าเกิดบัตรเราหาย
สิ่งแรกที่ต้องทำคือรีบไปแจ้งอายัดนะคะ
เพราะว่าไม่งั้นจะเหมือนสองแม่ลูกคนนี้
เมื่อวานนี้สองแม่ลูกเดินทางมาถึงไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
แล้วก็มาร้องบอกว่าอยากให้ช่วยตามเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าทำกระเป๋าสตางค์หายบัตรเครดิตหาย
ปรากฏว่ามีคนเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้า
แล้วก็กลายเป็นบินเรียกเก็บมาที่สองแม่ลูกคู่นี้สิคะ

แต่ว่ามาถึงวันนี้นี่มันเดือนอะไรกันล่ะคุณ
คดียังไม่คืบหน้านะฮะเพราะเธอมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดชัดเจน
และอย่างตอนนี้เธอเป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อ
ต้องชดใช้หนี้เองและโควิดมาแบบนี้
เธอก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรไปใช้หนี้

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือคนในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เขาเอาบัตรเครดิตของนางสุกัญญาคำแหง

เอาไปรูดซื้อสินค้า
แล้วตอนที่เอาบัตรเครดิตของเธอไปรูดเนี่ยนะ
กลายเป็นมิจฉาชีพคนนี้เขาปลอมลายเซ็น

รวมแล้วเนี่ยกลายเป็นรูดจากบัตรเครดิตไป

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ทางฝั่งผู้เสียหายคือคุณสุกัญญา

แล้วก็นี่ดูสิคะมีบินเรียกเก็บมาด้วย

เลยนะแล้วเธอบอกว่าไม่รู้จักเลยอะ
คือในลายเซ็นนี้มันก็ไม่ใช่ชื่อเธอนะคะ เรื่องนี้เธอเล่าย้อนไป
ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี หกสอง ปีที่แล้ว
ครับ ทำกระเป๋าเงินหล่นหายทำหล่นแถวแถวลาดพร้าวร้อยสิบสอง
แล้วในกระเป๋าเงินมันก็มีเงินสดด้วยมีบัตรเครดิต
วงเงินของบัตรเนี่ยสองแสนบาทนะคะแล้วทีนี้ช่วงกลางคืนของวันนั้นเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้า เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
ที่ดิฉันเล่าให้ฟังแล้วพอตอนเช้าเนี่ยมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมา
ในโทรศัพท์ของคุณสุกัญญาเลยแล้วพอรู้ว่าเอ้าใครไปรูดอะ
ฉันไม่ได้รูดนี่ทีนี้พอรู้ก็เลยรีบอายัดบัตรเครดิตทันที
แล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนวังทองหลางก็เป็นพื้นที่ที่บัตรหาย
รวมถึงพื้นที่ที่สอนอโคครามเป็นพื้นที่ที่คนร้ายเนี่ย
นำบัตรเครดิตไปใช้ที่ร้านสะดวกซื้อทีนี้ ตำรวจค่ะ
ตำรวจสนวังทองหลางก็พยายามตามตัวคนร้าย
ส่งหมายเรียกไปนะไปตามชื่อนั้นนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมรอบแรก
ส่งหมายเรียกไปเอ้าติดต่อไม่ได้ก็ส่งหมายเรียกรอบที่สองไป
ภายในสิบห้าวันในสองอาทิตย์นะคะแล้วก็บอกว่า
ถ้าไม่มีการตอบรับจะออกหมายจับตามลำดับ
แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิ ตั้งแต่มกราคมจนถึงตอนนี้
พฤษภาจะมิถุนาแล้วผ่านมาจะครึ่งปีแล้วอะค่ะ
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยไอ้บินใบเสร็จที่มาเรียกเก็บเธออะ
บอกว่าโอ้โหพอมายิ่งเจอโควิดแบบนี้แล้ว
จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายอยากให้ทางธนาคารเนี่ย
ช่วยชะลอการเรียกเก็บหนี้หน่อยเพราะว่าหนี้เนี้ย
เราสองคนแม่ลูกก็ไม่ได้ก่อขึ้นมาแต่ว่าคนที่เขาขโมยบัตรเครดิตเนี่ย
เขาไปก่อหนี้ลายเซ็นก็ไม่ใช่ลายเซ็นของเรา
ทุกวันนี้มันเดือดร้อนมากพออยู่แล้ว
แล้วต้องมาชดใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อด้วยหรือ
ในส่วนของการทำคดีแล้วก็พวกหลักฐานต่างเนี่ย
ตำรวจจะตามจับคนไปก่อเหตุได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาชดใช้เขายังไงบ้างนะฮะ